มีชุดอุปกรณ์ตรวจโควิดสิบเก้านะต้องการแจกให้กับผู้ที่ใช้
ต้องการจริงค่ะคุณผู้ชมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ
ก็คือเนี่ยชุดตรวจนี้ให้ฟรี เอาเหรอ
แสดงความต้องการเนี่ยมากมายเลยปามี่ค่ะก็ได้เร่งดำเนินการทันทีนะ
ซองค่ะก็จะมีการแปะรูปสติ๊กเกอร์ปามี่ไว้แบบนี้ด้วย
ปามี่เนี่ยโพสต์เอาไว้ด้วยนะบอกว่างวดนี้สงสัยจะไม่พอแล้วค่ะเอาไว้งวดหน้ามีหามาเติมให้ใหม่นะคะ
โถเออนะเป็นน้ำใจของปามี่ค่ะที่ตอนนี้ถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีงานร้องเพลง
แน่นอนคอนเสิร์ตก็ไม่มีพี่แจ๊คแต่ก็ขอหยิบยื่นน้ำใจก็แล้วกันนะ
อะไรที่แบบชั่วโมงนี้เราทำได้ก็ทำให้ตอนนี้ชุดตรวจบางคนก็ราคาเยอะเกินไปราคาสูงเกินไปคุณผู้ชม
แต่นี่ปามี่เขาก็จัดหาให้ฟรีแบบนี้ สองร้อย ชุด แต่ว่าไม่หมดแค่นี้นะ เดี๋ยวหามาให้อีกค่ะ นะ อืมค่ะ อืม ค่ะ